คุณผู้ชมคะช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ

ก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูวรรณอุทยาน
ที่ขุนน้ำนางนอนบอกว่าจะให้กลับมาเหมือนเดิม
รวมถึงเรื่องของการนำตัวน้องออกมาจากถ้ำ
แล้วก็ส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
ซึ่งทางด้านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีแผนที่แน่นอน
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้องๆจะต้องปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะครับ
โดยเมื่อช่วงสายผู้ว่าก็ใช้เวลาในการแถลงข่าวไม่นานสักสิบนาที
ไม่นานครับแต่ตั้งโต๊ะกันแถลง
แล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องมานั่งโต๊ะแล้วก็มายืนแบบนี้ครบเลยนะฮะ
คือต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อวานช่วงเย็นช่วงค่ำใช่ไหม

ใช่แต่จริงผู้ว่าเขาอยู่ในถ้ำก็ปฏิบัติภารกิจอยู่นั่นแหละค่ะ
แต่ว่าช่วงสายวันนี้เนี่ยนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็แถลงข่าว

มีการเดินสายอุปกรณ์สื่อสารเข้าไปในถ้ำ
เพราะว่าจะให้ทั้งสิบสามคนทีมหมูป่าเนี่ยนะคะ
ได้พูดคุยได้วีดีโอคอลกับครอบครัว
ก็ปรากฏว่าอุปกรณ์โทรศัพท์ที่นำเข้าไปเนี่ย
มันตกน้ำคุณผู้ชมแล้วก็พังเสียหาย
ดังนั้นช่วงนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้
แต่ยังไงก็ตามค่ะเรื่องของการเดินสาย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเร่งเดินสายเพิ่มเติมให้ใหม่อยู่นะคะ
ส่วนกรณีที่บอกว่าจะนำตัวน้องออกมา
ตอนนี้ผู้ว่าบอกว่ายังไม่สามารถที่จะกำหนดวันแน่นอนได้
เพราะว่าจะต้องประเมินเรื่องของสถานการณ์ต่าง
ประเมินเรื่องความปลอดภัยของน้องก่อน
ฟังเสียงผู้ว่าพูดช่วงนี้หน่อยนะคะ
ให้เขาทดสอบใส่หน้ากากให้เขาทดสอบการหายใจนะครับ

น้ำข้างในเชี่ยวมีความเสี่ยงเอาน้องเขาลงไปก็คงจะลำบาก
การที่คนไม่เคยดำน้ำและใส่หน้ากากก็ยังยาก
แต่ผมยืนยันว่าพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
ปฏิบัติแล้วไม่มีความเสี่ยงเลยลิสต์ไม่มี
เราจะเดินการตามหน้าที่ครับ
เดินสายเข้าไปจนถึงสามแยกนะครับ
แล้วตอนนี้ถึงสามแยกแล้วแล้วก็พร้อมที่จะติดโทรศัพท์
ตรงแถวแถวเลยสามแยกมานิดนึง
ตกน้ำจมน้ำนะครับแล้ว
แล้วก็เสียหายหมดนะครับตอนนี้ต้องหาทดแทนเข้าไป
เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้คงจะติดต่อสื่อสารยังไม่ได้
เราก็พยายามจะเอาของทดแทนและเดินสายเพิ่มเติมให้
แล้วนอกจากนี้เนี่ยผู้ว่าก็ยังบอกด้วยนะคะ
บอกว่าไม่ต้องกังวลถ้าสมมุติเกิดว่าน้องออกมาแล้ว
แล้วพื้นที่บริเวณวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เพราะว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เขาวางแผนกันไว้หมดแล้วว่าจะมีการฟื้นฟูยังไง
แล้วเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับนายจงคล้ายวรพงศธร
ก็บอกด้วยค่ะบอกว่าตอนนี้วางแผนในการฟื้นฟูแล้ว
แล้วก็ชี้แจงเรื่องของการระบายน้ำออกจากถ้ำด้วยนะคะ
มีคำถามอันหนึ่งที่ถามผมบ่อยมาก
นะครับแล้วก็ ขอให้ผมตอบ

เกือบตลอดเวลานะครับเป็นเป็นคำถามที่เป็นอนาคต
นะครับจะจัดการพื้นที่ตรงนี้อย่างไร
เราคิดแม้กระทั่งว่าอุปกรณ์ต่าง
น็อตสายไฟท่อระบายน้ำ
ที่เอาเข้ามาอยู่ในอุทยานวรรณอุทยานของเขาแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยววันข้างหน้าจะถอนออกไปยังไง
ไม่ให้เป็นภาระกับวรรณอุทยานที่จะทำให้เกิดความเสียหายสภาพแวดล้อมนะครับ
จริงแล้วตรงนี้เรามีแผนของเราในทางในฝ่ายปฏิบัติเรามีแผนหมดแล้ว
แต่ทางวรรณอุทยานเขาก็มีแผนของเขานะครับเอ่ออันนี้กลับเรียนว่า
เพื่อเพื่อจะได้ไม่ต้องถามคำถามตรงนี้อีกในอนาคตนะฮะยืนยันว่าทุกหน่วยมีแผนบุกแล้วก็แผนถอย
แล้วก็แผนฟื้นฟูในระยะยาวเรามีแผนหมดแล้วนะครับ
ทุกคนนะครับกลัวว่าตรงนี้จะฟื้นฟูได้ยังไงนะครับ
ด้านบนเรามีการไปทำงานกันเยอะแยะไปหมดนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับ
จากการที่เราสำรวจหมดแล้วตั้งแต่วันแรกไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนเข้าไปทำงาน
ก็แล้วแต่ด้านบนเขานะครับมีการเจาะหรือไม่เจาะมีการมุดโพงนะครับ
ปรากฏว่าโพงต่างเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบสามโพงข้างบนนะครับแต่ว่ามีการดำเนินการเจาะเนี่ยประมาณแค่สามโพงนั่นเองนะครับ
แล้วก็เราก็ไปสำรวจทุกจุดแล้วตรงต่างเนี่ยอุดไม่ยากนะครับ
เดี๋ยวเราจะดำเนินการหลังจากนี้นะครับ แล้วก็ฝ่ายต่างๆที่เราไปสร้างทิ้งเอาไว้นะครับ
ตอนเนี้ย ห้าวันนี้ไปสร้างอีกหกนะครับ ก็จะทำการรื้อเพราะทุกทุกจุดเนี่ย
เราไปดำเนินการต่อท่อเพื่อทำใบพัดทิ้งเอาไว้เป็นระยะทางพอสมควร
ซึ่งหลังจากนี้นะครับเราก็จะลื้อทิ้งหมดนะครับ
เพื่อให้ระบบนิเวศมันกลับมาเหมือนเดิมน้ำน้ำในลำห้วยก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
สำหรับบริเวณถ้ำตรงนี้นะครับท่านเห็นว่าตอนนี้มันยังมีสภาพนี้อยู่นะครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับเมื่อกี้ทางท่านผู้ว่าได้เรียนไปแล้วนะครับว่า
ต่อไปเนี่ยมันควรจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เราจัดทำแผนจัดทำวางผังบริเวณนี้หมดแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับท่อ พร้อมแล้วนะครับแล้วก็มีกำลังจากกรมอุทยานนะครับ
จากชนประธานแล้วก็ทหารแล้วก็ชาวบ้านที่สำคัญคือ
ชาวบ้านแถวนั้นนะครับเข้าไปช่วยเราในการขนท่อไป
เพื่อทำใบพาร์ทเหมือนเดิมนะครับเบี่ยงทางน้ำออกไป
ซึ่งคิดว่าสองร้อยเมตรตรงนี้เราจะเดินสายสักหกเส้นนะครับ
มันก็จะเป็นการช่วยไม่ให้น้ำหลุดเข้าไปในถ้ำได้เพิ่มอีก
นี่แหละค่ะก็ทางด้านรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เรื่องเกี่ยวกับพอหลังจากจะฟื้นฟูยังไง

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปอยู่ที่นั้นเป็นพันคนเหมือนกันนะคุณ
แล้วก็เรื่องของระบบนิเวศมันต้องทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม
ทีนี้น้ำที่ไหลไปเส้นทางใหม่มันก็จะส่งผลต่อเรื่องของระบบนิเวศ
ไหลของน้ำลงพื้นที่ชุมชนอะไรอย่างนี้